รู้หมดแหละว่าเขาคนนี้คือใครแต่ผมคงบอกชื่อตรงๆไปไม่ได้นะครับ
เราก็คงจะไม่ไปเอ่ยถึงพรรคหรือสมัยไหนยังไง
ต่อหน้าสื่อมวลชนกล้องเยอะขนาดนี้เพราะว่า
ถ้าเกิดระบุไปขนาดนั้นมันคือเหลือรองนายกไม่กี่คนนะครับ
พอเหลือรองนายกไม่กี่คนเนี่ยมันระบุตัวตนผมก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทอีกแล้วนะครับ
แต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่ารองนายกที่ ที่ผมเนี่ยนะครับ
ได้มีการโพสต์ถึงนะครับ อย่างแรกเลยเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ข้อที่สองนะครับเขาเกี่ยวข้องกับ กระทรวงมหาดไทย นะครับ
แต่เกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ต้องไปทำการบ้านกันมาบ้างนะครับ
ไม่ให้ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับ เกี่ยวข้องในที่นี้ผม ต้องบอกแบบกว้างๆนะครับว่า
เกี่ยวข้องคือ เคยเดินผ่านกระทรวงมหาดไทยหรือเคยทำงานที่นั่นหรือเคยบริหารหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับ
ต้องเดากันนะครับ ข้อที่สาม นะครับ อันแรกเนี่ยเป็นรองนายก ข้อที่สองเนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ข้อที่สามเนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟแต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟอัลไพน์ นะครับ
เนี่ยผมบอกแค่สามอย่างเนี้ยนะครับ ก็ต้องไปหาคำตอบกันเองแล้วแหละนะว่าคือใครอะไรยังไงครับผม
ก็เหตุเกิดจากเรื่องนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดเป็นปีอย่างที่ นายแพทย์ชลน่านเนี่ยนะครับให้ให้สัมภาษณ์นะครับ
เหตุเนี่ยมันเกิดปีที่แล้วนะครับเขามาปรึกษาผมเนี่ยที่เมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะครับ เมื่อสองเดือนที่ผ่านมานะครับว่า เขาเนี่ยนะครับ
ผมเรียกเขาว่าคุณกอแล้วกันนะครับ คุณกอเนี่ยครับเขามีภรรยาจดทะเบียนสมรสอยู่คนหนึ่งนะครับ ภรรยาเขาจะทำงานที่โรงแรม นะครับ
แล้วก็เขาเนี่ยเห็นว่าภรรยาของเขาเนี่ย มีท่าทีที่เปลี่ยนไปนะครับเขาก็เลยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ได้มีการ ไป ไปเปิดโทรศัพท์ดู
พอไปเปิดโทรศัพท์ดูเนี่ยก็ปรากฏว่าไปเจอข้อความในในไลน์ นะครับ แล้วก็อะไรหลายอย่างที่คุยกับผู้ชายอีกหนึ่งคน นะครับ
แล้วก็มีภาพ ภาพถ่ายเอ่อเอาง่ายๆว่าภาพโป๊ของทั้งคู่เลยดีกว่านะครับ ที่ถ่ายเก็บกันไว้ นะครับ
พอเขาดูเนี่ยเขาก็รู้สึกช็อกแล้วแหละ แต่ว่าพอเขาได้ไปเห็นว่าคนที่เขาเนี่ย ผู้ชายคนเนี่ยคือใครนะครับ
เขาก็ยิ่งเสียใจแล้วก็ช็อกยิ่งกว่านะครับ เพราะว่าอีกคนเนี่ยทุกคนรู้จักดีเห็นภาพก็ต้องรู้เลยนะครับ
ตัวเขาเมื่อเห็นภาพเขาก็รู้เลยว่าคนนี้เนี่ย เคยเป็นอดีตรองนายกรัฐมนตรี นะครับ
พอเกิดเหตุอย่างนี้เข้าเนี่ยนะครับ ตอนเดือนธันวาเหตุเนี่ยมันน่าจะเกิด ดูจากรูปย้อนหลังนะครับ
น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาปีหกห้านะครับคุณก๊อฟเนี่ยเขามาหาผมเนี่ย ตอนช่วงเดือนธันวานะครับปีที่ผ่านมานะพอไป
เราสามารถจะทำยังไงได้บ้างไหมนะครับผมก็ อธิบายข้อกฎหมายเข้าไป
นะครับว่าเคสเนี่ยมันไม่ใช่คดีอาญานะครับ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องทางแพ่งที่ เอ่อใครที่มายุ่งกับภรรยาพี่
ทะเบียนสมรสของเราเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะฟ้องในเรื่องของ
ชู้สาวเรียกค่าทดแทนได้นะครับแล้วเราก็สามารถจะฟ้องหย่าได้
เรียกค่าทดแทนจากภรรยาแล้วก็เรียกค่าทดแทนจากทางเอ่อ
คนที่มาเป็นชู้ได้นะครับ พออธิบายเสร็จเนี่ยผมก็ ตกลงว่า
จ้างกันเป็นทนายความนะครับผมก็ฟ้องไปให้แล้วแหละนะครับ
ก็ฟ้องเมื่อปลายปีประมาณที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบเนี่ยนะครับ ฟ้อง
ฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายไป นะครับ แล้วก็ฟ้องหย่าด้วย
พอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ ตอนแรกเราไม่ได้คิดหรอกครับ
ว่าเรื่องนี้จะเอามาเป็นข่าวหรืออะไรนะครับแต่ว่ามันเกิดจาก
การที่คุณกรเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเหมือนกับว่าถูกนอกจากเขาถูก
ข่มเหงอย่างนั้นแล้วนะครับเขายังถูกละลานดีกว่านะครับ
ใช้ว่าละลานนะครับ โดยมีชายฉกรรจ์ตามมาที่คอนโดเขาบ้าง
นะครับหรือว่าจะ มันคือเรื่องเนี้ยหลังจากที่พอคุณกอทราบเรื่อง
แล้วก็มีการทะเลาะกับทางภรรยานะครับภรรยาก็ไม่รู้ไปพูดกับอี
ท่าไหนกับทางตัวรองนายกคนนี้ รองนายกคนนี้เขาก็รู้แล้วแหละ
พอรู้แล้วเขาก็พยายามที่จะเอ่อเอาตัวเนี่ยออกห่างจากจากภรรยาของ
คุณกอจริงๆแล้วก็เป็นการให้โดยเสน่หานะผมบอกก่อน
แต่ว่าด้วยความที่เขาก็เป็นระดับนี้นะครับเขาก็รู้จักตำรวจมากมาย
เขาก็มีการไปแจ้งความนะครับว่าเป็นการช่อกงหลอกลวงเงินเขานะครับ
เป็นการให้โดยเสน่หานะครับ และทีนี้เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่
ต้องไปโรงพักกันนะครับปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ย
สอนอเอ่อผมไม่แน่ใจว่าสอนออะไรบางยี่ขันหรือบางยี่เรือนะครับ
อยู่ตรงแถวแถวอมรินทร์ทีวีนะครับตรงนั้นเนี่ย
ไปปรากฏว่าตอนนั้นผมก็ให้ทนายความในสำนักงานไปนะครับ
ปรากฏว่าตำรวจที่นั่นนะครับมีการไปแจ้งกับทางตัวรองนายกคนนี้
ตัวรองนายกคนนี้มาที่โรงพักแล้วก็เอาชายฉกรรจ์มาล้อม
เขาหกเจ็ดคนในโรงพักนะครับและตำรวจก็ออกไปนะครับ
เขาเกิดความกลัว นะครับว่านี่ขนาดมาที่โรงพักเนี่ย
ไม่ต้องความปลอดภัยเลยเหรอนะครับเรื่องนี้ผมก็ได้ร้องเรียนทางทางรองผบตรแล้วด้วย